คุณผู้ชมเขาบอกว่าศาสนาเป็นที่พึ่งทางใจของใครหลายคนนะคะ ครับ
มีผู้ชายคนหนึ่งป่วยเป็นมะเร็งในช่องท้องระยะสุดท้าย
คุณหมอที่โรงพยาบาลบอกว่าเขาไม่ตอบสนองกับการรักษาแล้ว
คือมันหมดหนทางแล้วจริง
สุดท้ายแล้วครอบครัวก็เลยตัดสินใจบอกให้พาเขามาที่วัด

ไม่กลับบ้านคือภรรยานะคะเป็นคนบอกค่ะว่า
คือตอนนี้สามีเนี่ยอาการหนักเพราะว่าเป็นมะเร็งระยะสุดท้าย
ตอบสนองต่อการรักษาแล้วก็ไม่รู้สึกตัวแล้ว
แต่ภรรยาบอกว่าสามีมาเข้าฝัน
บอกว่าไม่อยากอยู่ที่โรงพยาบาลอยากไปอยู่ที่วัด
พาไปอยู่ที่วัดทีมันสงบดี
เธอก็เลยมาติดต่อที่วัดหาดใหญ่ในหรือว่าวัดมหัตมังคลารามนะคะ

แต่ว่าก็คือผู้ป่วยเนี่ยก็ไม่ได้สติแล้วนะคะ

ซึ่งทางวัดเองเนี่ยก็ยินดีจัดสาราหนึ่งให้
เพื่อมาให้มานอนพักวาระสุดท้ายของชีวิตนะคะ
เจ้าหน้าที่กู้ชีพบ้านพรุอำเภอหาดใหญ่ก็เลยนำตัวผู้ป่วยมา
ผู้ป่วยคือนายจำเรินอินพรมอายุห้าสิบเก้าปีนะคะ

นางนงนุษย์เศษเพ็งวัยห้าสิบหกปีค่ะ
พระครูประหลัดพลกฤษกรยานธรรมโม
ผู้ช่วยเจ้าอาวาสวัดหาดใหญ่ในเนี่ยออกมารอต้อนรับนะคะ
แล้วก็บอกเหมือนกันว่าจริงนี่เป็นครั้งแรกเลยนะ
ที่มีคนขอมาเหมือนกับใช้เวลาชีวิตวาระสุดท้ายที่วัด
ปกติที่เคยเจอคือแบบมาขอพักบ้าง
ขอข่าวกินบ้างขอนอนบ้าง
ซึ่งวัดบอกว่าวัดก็ยินดีรับไว้

ถึงวันไหน ผมไม่อยากอยู่แล้วโรงพยาบาลนั้น อยากไปอยู่วัดแกว่านี่แหละเราก็บอกว่าเออถ้างั้นวิญญาณแกไปแล้วเลย นะถ้างั้นก็พูดไปแค่นี้เลย ก็เลยพาออกจากจากโรงพยาบาลเลย ค่ะ เจ้าของบ้านเขาไม่ไม่ยอมที่จะให้ไปตายในบ้านเช่าของเขา ทาง เจ้าหน้าที่ก็เลย

ขอสถานที่ตายให้คนหน่อย

แต่มาขอที่ตายเนี่ยอาจารย์เพิ่งได้เจอ
ก็เลยได้ฟังแต่ขอที่ตายนี่
นึกถึงนึกสงสารแล้วก็นึกถึงกรรมแต่ละคน
บางคนนั้นไม่รู้จะตายที่ตรงไหน
เพราะมีหลายที่มีเยอะ
แต่ก็บางคนนั้นแม้แต่ที่ตายก็ยังไม่มี
อาจารย์ก็เลยถ้าอย่างนั้นได้เสมอ
ภรรยาเนี่ยนำนายจำเรินไปอยู่ที่วัดเมื่อวานนี้
แล้วก็ใช่ค่ะล่าสุดสองทุ่มห้าสิบนาทีเมื่อคืน
เขาก็เสียชีวิตแล้วนะครับ
เป็นการใช้ชีวิตในช่วงวาระสุดท้ายที่วัด
ตามที่เขาต้องการแล้วก็ร้องขอค่ะ
คือตอนที่ป่วยหนักอยู่ที่โรงพยาบาลเนี่ย

แต่ภรรยาบอกว่าเหมือนกับสามีก็มาเข้าฝัน

อยากทรมานแล้วไม่อยากอยู่โรงพยาบาลขอไปอยู่วัดได้ไหม